เอาไม้ตีผมนี่นี่ ดูล่าอยู่นี่

นี่คือวัดถ้ำทองพันรา
อยู่ที่หมู่เก้าตำบลถ้ำพนรา
ถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบกว่านี่นะฮะ
คือชาวบ้านก็บอกบางทีก็เหมือนกับทำตัวเหมือนเป็นคนป่วยทางจิตเวท
พอจับไปส่งตำรวจเออคุยรู้เรื่อง ตำรวจก็ก็ส่งกลับมา
แล้วก็มาวนเวียนก่อเหตุอย่างนี้เผาสายไฟในวัด
ทำลายพระพุทธรูปทำลายข้าวของในวัดนะ ไปทำลายที่เก็บอัฐิของชาวบ้านเขาก็มี ค่ะ
มาจุดไฟเผาแบบนี้นะฮะเวลาใครจะไปห้ามปรามก็เอาไม้มาจะตีเขา
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยคุยกับพระลูกวัดนะฮะ
นี่ฮะพระที่วัดเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านที่วัดเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้ชื่อโจ้นะ
เป็นคนในหมู่บ้านแถวนี้นี่แหละนี่ฝีมือโจ้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมนี่เผาพระ
นี่เห็นไหมฮะ คือสร้างความเดือดร้อนไปหมดเผาพระพุทธรูปไปหลายองค์แล้ว
นี่ฝีมือโจ้ทั้งนั้นเลย ทำลายที่เก็บอัฐิบรรพบุรุษของชาวบ้านเขาก็มี
ชาวบ้านทั้งพระสงฆ์ที่วัดด้วยเนี่ยเอือมละอาไม่รู้จะทำยังไง
เคยแจ้งตำรวจมาจับพอตำรวจมาคุมตัวโจ้ไปถึงโรงพักโจ้พูดรู้เรื่องหมด
อาการปกติ ไม่เหมือนตอนอยู่ที่วัดตำรวจก็ก็ปล่อยกลับมา นี่ล่าสุดนี่ฮะ
ทุกผู้ชมครับ ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอเขานะฮะ นี่นั่งอยู่แบบเนี้ย
โอ้โหคือนั่งอยู่หน้าองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ใช้เศษกระเบื้องเนี่ยไปขูดหยดเทียนที่พื้น
เห็นไหม คือลองถามดูว่าเออเป็นอะไรยังไง
เขาก็พูดจาปกติ ก็เหมือนที่ชาวบ้านบอกว่าเนี่ย ค่ะ
นักข่าวไปถามพูดจาปกติตำรวจมาพูดจาปกติแต่คล้อยหลังไปเนี่ย
เออก่อเหตุอีกแล้ว แล้ววนเวียนอยู่แถวเนี้ยไม่รู้จะทำยังไง
คือในพื้นที่บอกโจ้เขาเคยมีประวัติเคยถูกจับ
เคยต้องโทษในเรือนจำอยู่ สามสี่ ปีนะฮะพอพ้นโทษ
กลับมาที่บ้านก็มีอาการหลายสิ่งหลายอย่างส่งไปโรงพยาบาล
เพื่อดูอาการทางจิตประสาทแพทย์ก็บอกว่าปกติ แต่ครอบครัวเขาก็มีปัญหาหน่อยนะ
ยากจนแม่ประสบอุบัติเหตุต้องตัดขาพ่อเป็นอัมพาตครึ่งซีกนะ
ทำงานไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าโจ้เนี่ยเข้ามาในวัดเนี่ย
จะมาขโมยพวกสิ่งของหรือว่าเงินบริจาคหรือเปล่า อ่า ค่ะ

ตีออกมาตีผมนี่เนี่ย ใช่ปีจบมากวาดวัดครับ ใช่ปีจบมากวาดวัด
ไม่ได้ทำอะไรกัน เขาไม่รู้ทำอะไรใช่ไหม
ก็เลยมาคูดมาควาด อืม
อ่าถามว่าจะทำยังไงต่อทางวัดบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ก็เลยร้องผ่านสื่อมวลชนมาเราก็เลยเนี่ยฮะไปดูให้นะ
ก็คงต้องฝากทางเจ้าหน้าที่เขาอีกทีนึงอืม
ว่าจะตรวจสอบยังไงให้แน่ชัดว่าตกลงแล้วเนี่ย